เปิดปากกับภาคภูมิ
เข้ากดฝากทางลงทุน

พอเข้าไปกดลิงก์ดูสมัครดู YouTube

ถ้าจะปิดบัญชีหรือจะทำต่อ
เรียกเงินกับหลานสามล้านเอาเงินยายไปโอนบ้าง

จากเริ่มจากตรงเนี้ยโอนไปสี่

จนบัญชีหมดก็คือแสนสองสุดท้ายเนี่ย
เขาบอกให้โอนไปแสนแปดแต่เรามีแค่แสนสอง

แล้วเขาจะออกให้ก่อนหกหมื่น

วันนี้คุยกันเรื่องมิจฉาชีพกันอีกสักวันนะครับ
ต้องบอกว่ามันระบาดหนักจริงท่านผู้ชมครับ
คือถ้าย้อนไปเนี่ยแล้วท่านยังจำได้

เมื่อวันที่แปดมกราคมนะฮะ
ต้นปีที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจมาก
เด็กนักเรียนชายวัยสิบห้าปีอยู่ชั้นมสามที่นนทบุรี
น้องอยากหารายได้พิเศษช่วยเหลือครอบครัว
ก็ไปสมัครงานตามที่มันแชร์มันโพสต์อะไรไว้
แล้วให้ทำงานเรื่องการดูเพิ่มยอดวิวทางยูทูป
สุดท้ายเสียท่ามันนะฮะ
เอาบัญชีของแม่เนี่ยที่มีเงินเก็บหมื่นสี่โอนไปให้มันหมดเลย
น้องตัดสินใจ ผูกคอตาย
แล้วบอกให้แม่ช่วยตามเรื่องให้หน่อยให้เรื่องเนี่ยเป็นอุทาหรณ์

ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ เวลาผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนเนี่ยฮะ

ในช่วงวันเดียวกันเลยกับน้องนักเรียนชายชั้นมสามที่นนทบุรี
มันมีเหตุการณ์แบบนี้ ด้วยการถูกหลอกในกลวิธีเดียวกันเลย
กับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสี่ อายุสิบหกปี
น้องอยู่ที่โคราช แต่ น้องเนี่ย สูญเงินไปเนี่ยสามแสน
เป็นเงินของคุณตาที่คุณตาเนี่ยฝากเอาไว้ในบัญชี
เพื่อให้หลานเอาไว้เป็นทุนการศึกษาในการเรียนหนังสือ

พอหมดเงินไปแล้วน้องก็โทรไปร้องห่มร้องไห้

เขาเลยทราบข่าวกันที่บ้านนะฮะแล้วก็ไปช่วยไว้ได้ทัน
ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดช่วยไม่ทันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ที่สำคัญก็คือตอนนี้ผ่านมาเกือบเดือนหนึ่งแล้ว คดีไม่คืบหน้าเลย
คุณน้าของน้องคุณยายของน้องคุณตาของน้องคุณแม่คุณพ่อของน้องบอก
คดีมันเหมือนมันวนหลูบอยู่ ไปหาตำรวจ ที่สภ ที่เป็นโรงพักสภเมือง
ตำรวจบอกให้ไปตำรวจไซเบอร์ทางออนไลน์ทางออนไลน์กลับมาทางสภ.เมือง
วนไปวนมาตกลงจะเอายังไงกันไปที่แบงค์แบงค์ก็ไม่สามารถอายัด
ไม่สามารถที่จะจัดการกับบัญชีตรงนั้นได้ วันนี้ผมเลยมาเชิญเชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าทางครอบครัวบอกว่าอยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคน
โดยเฉพาะน้องหนูเด็กวัยรุ่นเยาวชนด้วยนะครับ
วันนี้อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับก็มีคุณแม่ของน้องนะฮะ
คุณยายของน้อง แล้วก็น้าชายของน้องรวมทั้งทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
จะได้ให้มาความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำทางด้านของคดีกันด้วยนะครับ
สวัสดีฮะสวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีทนายรณรงค์ครับ

ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่อย่างน้อยก็ยังโชคดีที่ยังช่วยน้องได้ทันนะครับ

คือวันนี้ผมได้คุยกับคุณแม่คุณยายแล้วก็น้าชายของน้อง

คุณแม่บอกว่าได้ถามลูกสาวแล้ว
ลูกสาวบอกว่าอยากให้แม่มา

อยากให้แม่มาเป็นสื่อในการสะท้อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ

คือทำไมน้องถึงบอกว่าอยากคุณแม่มาได้เลย

คือก่อนที่จะตัดสินใจมาออกอากาศนะคะ

เพราะว่าหนึ่งเราก็คงกลัวลูกทำใจไม่ได้
อายจะเสียใจมากขึ้นกว่าเดิม
เพราะว่าปกติตอนนี้น้องก็สภาพจิตใจยังไม่ได้ดีขึ้นสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าลูกบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
เพราะหนูไม่ได้ทำผิดเหมือนที่แม่เคยบอกไว้
คนที่ทำผิดคือมิจฉาชีพ

แค่นั้นเองคือตอนตอนที่เกิดเรื่องนะคะ

ทุกคนก็พยายามพูดเพราะว่ากลัวแม่จะไปดุน้องครับ
แต่เพราะว่าตอนแรกที่คุณป้าสื่อสารมาเนี่ยคือเข้าใจว่าไปขโมยเงินในบัญชีของตาของยายอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไปสร้างแอปมาแล้วไปโอนเงินทั้งหลายทั้งมวล
พอประมวลเหตุการณ์ทุกคนเริ่มตั้งสติได้
น้องชายเนี่ยพาไปที่สพเมืองนครราชศรีมาเพื่อไปแจ้งความเลย
คุณแม่ก็เลยทราบว่าจริงแล้วน้องมีเจตนาคืออยากมีรายได้พิเศษ
มันมันเป็นบัญชีใครอะไรยังไงลงรายละเอียดให้ เดี๋ยวเดี๋ยว

ผมให้ให้ย้อนเล่าเหตุการณ์เริ่มต้นที่เกิดขึ้นก่อน

มันเริ่มต้นยังไงการที่น้องอยากมีรายได้พิเศษแล้วไปเริ่มสมัครงานจนถูก
ไอ้แก๊งเนี้ยมันมิจฉาชีพแก๊งนี้มันหลอกเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงฮะ
คือน้องไม่เคยเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยกลับไปที่บ้านวันที่

เพราะคุณแม่ปกติทำงานอยู่กรุงเทพค่ะ
กลับบ้านไปวันที่เก้าเนี่ยก็คือไปคุยกับลูกแล้วก็ขอดูไลน์ลูกทั้งหมด
หลังจากเกิดเหตุวันที่แปดมกราคม

แม่ก็เลยกลับไปบ้านวันที่เก้าแล้วก็ไปไล่ดูทั้งหมด
ไปไล่ดูเสร็จเนี่ยเท่าที่เรียบเรียงมาเนี่ยคุณแม่ปริ้นออกมาเนี่ยนะคะ

น้องเริ่มต้นจริงก็คือวันที่สามธันวาค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือปีที่แล้ว

น้องไปรู้จักไอ้แก๊งนี้ก็คือทางเพจ ไอจี

มันก็เปิดแบบรับสมัครงานอะไรก็ว่ากันไป

แล้วก็เขาก็ชวนทำงานโดยที่
ลูกก็เลยให้บอกว่าเนี่ยค่ะแม่
ไม่รู้ให้คุณภาคภูมิไปแล้วก็ออกได้ไหม

ผมเห็นรูปแล้วจะเป็นรูปของหญิงสาวคนหนึ่ง ค่ะ

แล้วยังไงต่อฮะพอน้องเขาไปสมัคร น้องก็สมัครแต่ว่าเขาก็จะมีแบบรายละเอียดให้ดูว่า
ถูกต้องน้องก็เลยลงทะเบียนสมัครไปหนึ่งร้อยบาท ดูจบเขาบอกเดี๋ยวดูจบก็โอนให้เลย
ถูกต้องค่ะ เริ่มต้นไปก็เป็นประมาณนั้นแล้วเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่า อ้าวลงทะเบียนหนึ่งร้อยบาท
เขาแจ้งกลับมาว่าอ้าวขอโทษด้วยนะคะพอดีงานตัวเนี้ยมันเต็ม
ขยิบได้ไหม ขยิบงานเปลี่ยนประเภทงาน เป็นเหมือนกับประมาณว่าเป็นโฆษณาสินค้า ยังไงฮะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กดเข้าไปช่วยแชร์ช่วยอะไรไม่ได้ทั้งทำสต๊อกอะไรนะ
เหมือนช่วยกระตุ้นยอด เหมือน เป๊ะเลย ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนทุกอย่างเลยค่ะ อุ้ยนี่มันเหมือนกับน้องอายุสิบห้า มสาม ที่นนทบุรีเลย
ต้องนู่นนี่นั่นอะไรมาก่อนใช่ค่ะช่วงนั้นน้องก็เหมือนกับช่วงวันที่สาม
วันที่สี่เนี่ยน้องธันวาปีที่แล้วนะน้องก็เลยอาจจะเสียเงินค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยไปเนี่ย
ในการทำตรงเนี้ยประมาณสักประมาณพันห้าร ค่ะ วมรวมแล้วเสียไปพันห้า
ประมาณนั้นเริ่มแรกเลยนะ แล้วน้องหยุดหายไปเลยค่ะ แล้วน้องหยุดเลยใช่ไหม
ตอนนี้มีงานว่างอยู่พอดี คือคือพอผมไปดูในไลน์ของน้องที่คุณแม่ก็ไปไล่ดูเนี่ย
ไว้หมดเลยนะฮะค่ะตอนที่น้องหยุดไปเหมือนกับน้องก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันมันแปลก
คือเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมทำแล้วไม่ได้ไม่เห็นได้แล้วก็เต็มมันดูวุ่นวายยุ่งยากเหลือเกิน
คือเขาเป็นคนเด็กที่บอกว่าถ้าอะไรวุ่นวายยุ่งยากมากก็ไม่อยากสนใจที่จะทำแล้ว
งั้นหยุดดีกว่าไม่เอาละที่ว่าโอนไปทีละร้อยทีละพันทีละห้าร้อย
รวมเสียไปหลักพันพันห้าสองพันถูกต้องหยุดดีกว่าแล้วมันกลับมาอีกทีนึงตอน
ธันวา ปลายปียี่สิบเจ็ดธันวาคม ทีนี้มาว่ายังไง ใช่ค่ะ
ก็กระตุ้นชวนน้องชวนแล้วชวนอีกน้องก็ยังไม่ได้แบบตอบรับโดยอะไรแบบชัดเจน
เสร็จแล้วก็เลยมากระตุ้นว่าถ้าทำเนี่ย เงินเก่าก็จะได้ผลประโยชน์ก็จะได้เพิ่ม
งานตัวใหม่เนี้ย ใช่ค่ะ พอเสร็จน้องก็เลยอะลองทำจังหวะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นคือหนึ่ง ไอ้เงินที่เคยเสียไปตั้งแต่ต้นเดือน อืม
เขาก็มีความต้องการบางอย่างซึ่งเป็นเรื่องของวัยรุ่นเนาะอายุสิบห้า
เช่นบัตรคอนเสิร์ตไปดูหนังอะไรอย่างนี้ที่ไม่อยากรบกวนเงินจากพ่อแม่
อืมหรือต้องไปขอคุณตาคุณยายครับก็เลยว่าเอ๊ะลองหัดทำอะไรที่มันมีรายได้พิเศษ
การ์ตูนตั้งแต่เด็กแม่ก็คือไม่ห้ามอะไรก็ได้ที่เป็นการทักษะการอ่าน

อีกรอบใช่กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
เออแล้วทำไมรอบนี้ไปยังไงถึงไปยาวเลยเงิน

ค่ะเพราะว่าจะมีบัญชีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่าทางบ้านอะ
โอนเข้าบัญชีส่วนตัวน้องให้น้องฝึกเพราะว่าน้องมสี่ใช่ไหมคะ
มปลายแล้วเราก็เตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่มหาลัย
เอาบัญชีตัวเองก่อนจนหมด
หมดเสร็จก็มาขู่น้องว่า เอ่ออีก ของน้องจนหมดนี้เท่าไหร่
ประมาณสักพันกว่าบาทมั้งเงินเขายังเขาเหลือไม่ได้เยอะ
อ่าตอนนี้เขาเริ่มมาขู่ซึ่งน้าเขาบอกว่าอ่าตามที่อ่านกัน
นะครับคือขู่โดยการเรื่องเกี่ยวกับว่าเนี่ยงานเนี้ยเป็นงาน
ผิดกฎหมายนะจะแจ้งเข้าไปที่สัมภากรมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่าภาษี ซึ่งตรงเนี้ยคือคุยกันทางไลน์กับแอดมินหมดเลย
ใช่ แล้วก็บอกว่าถ้าน้องไม่รีบจัดการนะสเต็ป คุยทางไลน์
แรกระบบอะเขาใช้คำว่าระบบนะระบบจะส่งข้อมูลส่วนตัว
ของน้องอืมอ่ายูเซอร์จะส่งข้อมูลของน้องเข้าไปประจานตามโซเชียลตาม
เฟซบุ๊กตามยูอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นน่ะสิ ประจานเรื่องอะไรอะ
เขาบอกว่าข้อมูลส่วนตัวแล้วจะมีผลต่อ การเรียนการงาน
ซึ่งเหมือนแบบเราเข้าใจสภาพนะคะว่าลูกคงแบบ
จิตของเขาคงดิ่งไปแล้วเพราะกลัวแล้ว อันนี้อันนี้คือ
บริบทของเด็กสิบห้านะใช่ค่ะสิบห้าสิบหกปีเอาเป็นว่า
ช่วงพีคสุดท้ายเนี่ยช่วงปลายปียี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ย
ต่อเนื่องมาถึงแปดมกราคมต้นปีใช่ไหมท่านผู้ชม
ครับเนี่ยคุณแม่ปริ้นใบที่ลูกสาวคุยไลน์กับไอ้แอดมินเนี่ยนะฮะ มัน
สี่หมื่นห้าเข้าไปเก้าหมื่นเข้าไปหมื่นนึงเข้าไป

จะเคลียร์บัญชีตัวนี้จะปิดบัญชีน้องบอกว่างั้นน้องไม่ทำแล้วนะ
อยากปิดบัญชีอืมแต่นี่เขาบอกถ้าถ้าไม่รีบปิดเนี่ย
โอนเงินมาให้มันจะมีเรื่องของภาษีค่ะ
ก้อนแรกหลังจากห้าร้อยเท่าไหร่ ห้าพัน ห้าพัน
น้องไปเอาเงินจากเงินน้องเอาเงินจากไหนมา ยาย ไปใช้บัญชียายแล้ว
คือคือตอนแรกบัญชีน้อง แล้วไปเอาบัญชียายมา ใช่ค่ะ
แล้วยายรู้เรื่องไหม ไม่รู้ ไม่รู้เอาโทรศัพท์ยายมาโอน
เพราะปกติแล้วคุณยายอายุ เจ็ดสิบกว่า คือวันนั้นน่ะให้ไปหา
ให้ไปหาทะเบียนบ้านให้ให้ไปหาทะเบียนบ้านให้แล้วน้องก็เลย
ถือโทรศัพท์ยายไปพอถือโทรศัพท์ยายไปก็หายไปสักพักอะ
น้าก็พยายามเดินไปตามพอเดินไปตามปุ๊บ
น้องล็อกบ้าน แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรน่าเชื่อถือ
ล็อกบ้านอีกหลังนึงไม่ให้เข้าปกติน้าจะไปนั่งเฝ้าตลอด
อย่างเงี้ยอยู่ด้วยตลอดน้อง ไอ้คืออย่างงี้อ่าที่ผมฟังจากคุณแม่นะ
ก็คือ มันจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่คุณตาคุณตาเป็นทหาร
ใช่ค่ะข้าราชการทหารบำนาน อายุแปดสิบกว่าแล้วตอนนี้
ปีนี้แปดสิบหกค่ะ ถูกต้อง ก็จะได้บำนานทุกเดือน
เดือนละหมื่นกว่าบาท คุณยายเจ็ดสิบกว่านะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าบ้านอยู่ที่โคราชกันแต่คุณแม่คุณพ่อทำงานกรุงเทพ
ใช่ค่ะ คุณตาเนี่ยพอรับบำนานเสร็จทุกเดือนปุ๊บ
ฝากเข้าบัญชีหลานสาว รับบัญชีอ่ารับเงินบำนาญเสร็จปุ๊บ จ้ะ
ฝากเข้าบัญชีหลานสาว จนไอ้บัญชีเนี้ยมันสะสมอยู่ ฝากทุกเดือน
ค่ะแล้วแม่เขาเพิ่มบ้าง ใช่ค่ะ แม่ก็เพิ่มให้สามแสนได้
เรื่องทำงงทำงานเนี่ยจนเงินตัวเองหมดเงินคุณยายหมด
เงินทุนเนี่ยเงินคือคือมีบัญชีคุณยายก่อนพอพอเงินตัวเองหมดไปแล้ว
พันกว่าบาทหมด ทีนี้ก็มาขู่ว่าอยากปิดบัญชีก็หมื่น ก็มาเอาบัญชีคุณ
อ่า ประมาณหมื่นห้าพัน ยายเป็นอันนี้บัญชีส่วนตัวของยายนะ
ที่แม่เขาโอนไปใช้ประจำเดือน หลานสาวก็เลยไปยืมโทรศัพท์ของยายมาใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วโอนออกเข้าบัญชีตัวเอง เข้าบัญชีตัวเอง เข้าบัญชีตัวเอง
เพื่อจะโอนให้มัน ค่ะเพราะว่าทุกครั้งคือแอดมินจะแนะนำ
เขาจะมีเขาจะเขาจะอ้างว่าลิงก์เนี้ยเป็นลิงก์ติวเตอร์ชื่อติวเตอร์นัชชา
เขาจะบอกเลยว่าทุกครั้งที่น้องโอนเงินต้องใช้ชื่อบัญชีตัวเองเท่านั้น
อ่าไม่เป็นไรเอาของยายมาหมื่นกว่าบาทเข้าบัญชีตัวเองโอนให้มัน
แล้วไอ้ก้อนสามแสนตรงเนี้ยน้องก็คือบัญชีของน้องเองนั่นแหละ
ชื่อบัญชีของน้องค่ะน้องก็แต่เป็นบัญชีประเภทเงินฝากไม่ประจำ
ใช่นึกต้องถามก่อนเขาบอกเขาถามว่ามีบัญชีอื่นอีกไหม
น้องก็เลยบอกว่ามีบัญชีนี้ จ้ะมีบัญชีนี้แล้วผูกลิงก์ไหม แล้วยังไง
น้องก็เลยไป คือปกติธนาคารที่ใช้นี่พี่เอ่ยชื่อธนาคารได้ไหมคะ
ก่อนที่ว่าน้องจะถึงอายุที่เปิดบัญชีได้ด้วยตัวเองเนี่ย
เราก็คือไปเปิดให้จริงได้ตั้งแต่เจ็ดขวบเนาะ
ธนาคารครับคุณตาก็จะเอาบัญชีเนี้ยเป็นคนเก็บไว้แล้วเอาไปเข้า แต่นี้ พอ ชื่อยาย ครั้งแรก พอน้องต้องการใช้เงินบัญชี
น้องทำยังไงทำอะไรไม่ได้เมื่อก่อนนะคะอืมแต่พอพอน้องครบอายุ
สิบห้าตอนนี้เราก็จะเริ่มฝึกน้องว่าให้ใช้บัญชีออมทรัพย์
แสดงว่าเพิ่งจะมาใช้บัญชี เอง ใช่ ค่ะ เพิ่งบัญชีออมทรัพย์ ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องเข้ามหาลัย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเวลา
ผมจะไม่พอเอาเป็นว่าพอสุดท้ายเนี่ยน้องมีบัญชีตรงนี้อยู่
ใช่ ก็เลยโยกเงินตรงเนี้ย โยกเงินจากเนี้ยไปเข้าของตัวเอง
ของตัวเองบัญชีออมทรัพย์เพื่อที่จะโอนได้
ที่คุณตาฝากไว้ให้เนี่ยโอ้ไปอีกบัญชีหนึ่งที่ว่าใช่
จะโอนแล้วก็โอนให้มันหมดเลย รวมรวมแล้วเท่ากับเท่าไหร่ ค่ะ
สามแสนสองพันห้าร้อย หลังจากนั้นน้องก็คุยกับ
ตอนนี้ไม่มีแล้วเขาอยากได้เงินคืนจะต้องทำยังไง
ไม่มีตังค์แล้ว แอดช่วยทีเถอะค่ะ อะไรต่างนานา
เดี๋ยวแอดจะให้ยืมก่อนหกหมื่นให้โอนแสนสองก้อนสุดท้าย
คือสุดท้าย นี่เป็นเพจสุดท้ายนะครับเป็นหน้าไลน์สุดท้ายใช่ไหม
สุดท้ายน้องบอกเขาเรียนมปลายนะ
เงินที่เอามาลงทุนทำงานก็แอบขโมยเงินยายมา
ตอนนี้เครียด จนจะฆ่าตัวตายแล้ว แล้วที่โอนไปฮะ
ก็ไม่เข้าใจเลยว่าเขาทำอะไรผิดทำไม่ถูกสักอย่าง
สงสัยเขาคงทำต่อไม่ได้หรอก ถูก ตรงเนี้ย ใช่
แล้วสุดท้าย นี่คือเย็นวันที่แปดมกราคมใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ แต่เขายังส่ง แต่หลังจากนั้นก็มี
ยึดโทรศัพท์มานายึดโทรศัพท์มาก็ยังมีส่งมาอีก

แปดแต่น้องบอกว่าน้องมีแสนสอง อะไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยว
แล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะผมขอพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะหลังจากที่เกิดเรื่องราวอย่างที่เราไล่มานะครับ
น้องนักเรียนหญิงอายุสิบหกปีอยู่ชั้นมสี่ที่โคราชศูนย์เงินให้แก๊งมิจฉาชีพไปเนี่ย
แสนสองพันกว่าบาททั้งเงินตัวเอง
เงินของคุณยายแล้วก็เงินบำนานของคุณตา
ฝากเอาไว้ให้เรียนหนังสือนะครับ

มันก็พยายามมีลูกล่อลูกชนบอกต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
จะให้น้องเนี่ย ไปหาเงินมาอีก

เพื่อขอยืมเงินป้าหกหมื่นบาท
เย็นเย็นวันที่แปดมกราคม
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะคุณยาย
คุณยายอยู่ที่บ้านกับหลานใช่ไหม

น้าชายด้วยแต่คุณแม่ยังทำงานอยู่กรุงเทพ

กลับมาบ้านอืมเขากลับมาบ้าน
เขาก็เปิดประตูหน้าบ้านออกไปร้องไห้
คนข้างบ้านเขาได้ยินเสียงหลานร้องโวยวายหมดตัวแล้ว

หนูผิดแล้วหนูหมดทุกเนี่ยอยู่อย่างนี้ค่ะคุณ

เหรอ และน้องเขาอยู่ระเบียงชั้นสอง ค่ะ ค่ะ

หลานร้องเสียงดังใหญ่เลยเขาโทรมาบอกยาย

หนูขอโทษหนูหมดตัวแล้ว

ถ้ายายยืนไม่ระวังนะ

หลานโถมมาอย่างนี้ก็เลยรอด

เพราะว่าคิดเรื่องนี้ยิ่งเจ็บ

เจ้านี่ได้ยินเสียงร้องได้ยินแม่เสียงดังวิ่งเข้ามา

แม่ห้ามดุห้ามด่าห้ามว่าห้ามอะไร

คุณยายค่ะหมดแล้ว
หนูผิดเองอยู่อย่างนี้สั่น
กอดจนแน่นเท่าไหร่ก็ยังสั่น

นี่หลานสาวเพิ่งโทรมายืมเงินใช่ไหม

ช่วยไปดู หลานอย่าดุอย่าว่า

ป้าขาหนูขอยืมเงินหกหมื่นพอดู

หนูจะโดนเขาปรับ

เขาก็อยู่กับอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมอะ

ยังไม่ได้ตอบว่าจะให้หรือไม่ให้

ว่ามันแปลกนะแล้วก็มันร้องไห้จังเลย
ทำไมหลานถึงร้องไห้ขนาดนี้

มันต้องมีเป็นมิจฉาชีพแน่เลย

ตกลงกันว่าให้ไปแจ้งความทันที

ไล่จากหลาน ที่เกิดเหตุขึ้นที่คุณยายบอก ใช่ค่ะ

หลานไม่ยอมบอกน้าก็เลยบอกหลานไปว่า
ถ้าเกิดไม่บอกแล้วจะช่วยยังไงอย่างเงี้ยครับ

เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังก็เลยบอก

บอกว่าเดี๋ยวเราไปเอาเอกสารการบ้านกันนะ

ก็เลยพากันออกมา ตาเป็นโรคหัวใจค่ะคุณ ใช่ ยัง

บางเรื่องก็จะตรงฉินแต่บางเรื่องก็

ครอบครัวต้องเลือกชีวิตหลานอยู่แล้ว

ให้พี่สาวเนี่ยค่อยคุยเพราะว่าพี่สาวคนโต
จะเป็นอะไรที่คุยกับคุณพ่อได้ที่สุด

ที่เขาร้องร้องแรงมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ทุกคนในครอบครัวของน้องเนี่ย

บอกกับน้องให้น้องเข้าใจหมดแล้วว่าไม่มีใครโทษน้อง

มันใช้กลวิธีต่างในการหลอกจนได้อะสำหรับ

เป็นหมอเขาก็โดนลูกพยาบาล

หมดยายดูข่าวทุกวันทนายรณรงค์ทนายอะไรเขาช่วยเหลือกันจนลูกหนูเป็นเด็ก โดน จ้ะ ไม่ เป็นไร ดอกนั่งรถตุ๊กๆกลับจากโรงเรียนเล่าให้หลานฟังทุกมาเจอกับตัวเอง ครอบครัวตัวเอง
ของเด็กสิบห้าเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดประกายนะคะ คุณภาคภูมิเพราะว่า

แต่เราเห็นข่าวของน้องอายุสิบห้าเนี่ย
ก็คือวันถัดมาวันที่วันที่เก้า

ด้วยในวันและในเวลาช่วงที่เด็กคนนั้นตัดสินใจ
แต่ของเราคือความโชคดีตรงที่ว่าบ้านเรามีคนอยู่กับน้องตลอด
แล้วน้องเขาบอกว่าอยากทำเรื่องนี้ให้พ่อแม่เขาพยายามผลักดันให้ถึงที่สุด
ให้เป็นอุทาหรณ์แม่ก็เลยคิดตัดสินใจกันปรึกษากันว่า
งั้นเราเองเราก็ต้องเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่จะต้องมาบอกกล่าว
ให้คนได้รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กซึ่งมันไม่ดีเลย
แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างเนี่ยอย่างที่คุณยายคุณแม่คุณน้าเล่าให้ฟังเนี่ย
เวลามันก็ผ่านมาเกือบเดือนแล้ว เริ่มจากคุณน้า พาหลานสาวไปแจ้งความก่อน ใช่ค่ะ
ที่โรงพักแถวบ้านสพเมืองนครราชศรีมา

ครับไปถึงไปเจอร้อยเวรก็เลยบอกเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ย

ณีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาเลยบอกว่าโอ้ยเจอเยอะงั้นแจ้งความออนไลน์ไป ก็คือ ให้โหลด ให้โหลดมา แจ้งความออนไลน์ ใช่ ไซเบอร์
หน่วยงานตำรวจไซเบอร์ใช่ไหม ใช่ตำรวจไซเบอร์
คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เขาจะให้ไปตำรวจไซเบอร์อย่างนี้หรอ

ใช่ครับแล้วก็ให้หลานนั่งลงนั่งกอกนั่งกอก
พอกรอกเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งส่งนะเดี๋ยวขอดูก่อน
แล้วมันจะมีติ๊กตรงที่ว่ามาโรงพักหรือว่ายังไม่มา
ก็ให้ติ๊กว่าไม่มานะอย่างเงี้เขาก็บอกกับหลานอย่างนี้เลย

ก็เหมือนกับว่าเราแจ้งความออนไลน์นะครับ

ไม่ได้ไปอยู่ที่โรงพักแล้วก็มีตำรวจท้องที่ให้มาแจ้งออนไลน์ก่อน อืม

ก็แจ้งออนไลน์แล้วทีนี้ก็จะอีกสามวันจะมีนัดมาว่าวันที่สิบแปดมกรา

แล้วพอถึงวันที่สิบแปดนัดสิบโมงเช้า

น้าก็เลยโทรไปหาเจ้าหน้าที่คนนี้
ก็เลยถามว่าพอดีว่าจะพาน้องมาสอบปากคำครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้นัดนะออนไลน์นัด

ก็ให้ลงให้ลงที่สพ

ตอนวันที่สิบแปดมกราสิบโมงเช้า

มันวนหลูบมากเลยเรื่องการแจ้งความอะ
เผื่อพี่ตำรวจไซเบอร์ดูอยู่หรือฟังอยู่จะชี้แจงพูดคุยอะไรกันเพิ่มเติมก็ได้นะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิ อะ
ท่านผู้ชมครับเราพยายามติดต่อไปยังตำรวจไซเบอร์นะฮะ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ดูแลเกี่ยวกับคดีทางด้าน
ยังไม่มีใครสะดวกให้ข้อมูลนะครับคือความจริงก็อยากถามว่าเออขั้นตอนมันเป็นยังไงกันแน่ ครับ

คุณน้าบอกว่า ไปสภ.เมืองวันที่แปดมกราคม เย็นเย็นค่ำ ครับ ครับ
เขาบอกให้ลงทะเบียนออนไลน์ไปเลยแจ้งความออนไลน์เพราะว่าเป็นลักษณะคดีแบบนี้

จากนั้นระบบแจ้งมาว่าสิบแปดมกราคมอีกสิบวันให้มาที่สภ.เมืองโคราช

ก็ไปถึงก็ไปถามเขาว่าผมจะ

มาตามนัดเนี่ยคือจะไปก็โทรตามเบอร์นั้นเลยผมก็เลยโทรไปตามเบอร์นั้นพอโทรไปปุ๊บ เขาก็เลยบอกว่า ผมก็เลยบอกว่าที่นัดสอบสวนนะครับผมไม่ได้นัด ออนไลน์นัด
โทรไปหาชื่อตำรวจในชื่อ

เขาบอก ผมไม่ได้นัดออนไลน์นัด

แล้วก็ผมก็เลยบอกแล้วแล้วอย่างนี้ผมจะต้องทำยังไงครับเขาก็เลยบอกงั้นแอดไลน์เบอร์เนี้ยแล้วส่งไลน์มา

ใช่ครับผมก็แอดแล้วก็ส่งข้อมูลไปทั้งหมด พอส่งไปปุ๊บ เห็นเขาไม่อ่านสักทีบ่ายสามผมโทรไปอีก บ่ายสามโมงโทรไปบอกพี่ครับ ผมส่งไปแล้วนะครับ ได้ได้เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมทำเรื่องให้แต่ผมออกกำลังกายอยู่
นั่นคือสิบอ่าสิบแปดมกราใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ ผมก็รอ จนถึงวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบผมก็ เว้นระยะให้เขาเ ผื่อเขาจะติดต่อกลับแต่เขาก็ไม่ติดต่อกลับผมก็ต้องติดต่อกลับไป พี่ครับ เขาก็ยังไม่อ่านไลน์นะวันที่ยี่สิบก็ยังไม่อ่านผมส่งไปตั้งแต่วันที่อ่า ครับอืม ครับอ่า
แปด ใช่ครับไลน์ที่เราส่งไปอะ ยังไม่ขึ้นอ่านเลย
ใช่ ก็จนถึงวันที่ยี่สิบผมโทรไปพี่ครับ ผมเรื่องเป็นยังไงบ้างครับเขาบอกว่า โอ้ยน้องวันเนี้ยพรุ่งนี้ตรุษจีนวันนี้ภรรยาให้ทำความสะอาดบ้าน
เพียงแต่ว่าไอ้วันแรกตั้งแต่วันแรกอะใช่ไหมที่ก็สรุปคือผ่านมาถึง
คุณจะได้ใบอายัดธนาคารเลย คือคุณไม่ต้องไปนั่งรอกรอกออนไลน์ที่โรงพักด้วยร้อย
อายัดเงินก้อนสามแสนตรงนั้นที่โอนไปมันจะมีชื่อบัญชีอยู่ใช่ไหมคุณแม่
ใช่ไหมว่าชื่อบัญชีใครที่ที่น้องโอนไปใช่ไหม
ทั้งหมดสามบัญชีสามบัญชีด้วยกัน
ค่ะ อ่าแล้วยังไงต่อครับทีนี้คุณน้าทำยังไงต่อ
พอก็พออะไรนะวันนั้นก็เลยตอนนั้นพี่วันนั้นพี่ก็บอก
เขาต้องทำความสะอาดบ้านมีให้ทำความสะอาดบ้านก่อนตรุษจีน
ครับก็รอเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้แล้วกันอืม
ผมก็รอพอรอเสร็จปุ๊บวันที่ยี่สิบสามผมนอนไม่หลับตีสี่
ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ใช่ครับ ยี่สิบสามมกราคม
หาส่งเมลหาสื่อแล้วทีนี้อืมเพื่อที่แบบว่าเราอยากรู้อะ
ว่ามันไปถึงไหนแล้วครับพอทีนี้เขาก็เลยวันที่ยี่สิบสาม
เขาทำมาให้เขาบอกผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะ
แล้วผมก็เลยบอกแล้วเขาก็ส่งไฟล์มาให้ผม
ซึ่งไฟล์ตัวเนี้ยเขาเขาส่งมาเสร็จ เขาบอกว่า
ผมก็เลยถามเขาว่าผมเข้าไปสอบเลยได้ไหมครับอืม
เขาบอกว่าเงียบไปสักพักหนึ่งได้เลยพอผมไปที่สพเมือง
สพเมืองบอก เขาให้เจ้าทุกข์ถือมาอย่างนี้เองเลยเหรอ
หมายถึงใบใบต่างที่จะต้องใช้ ใช่ครับ
แล้วก็ทำไมเขาไม่ส่งมาก่อน พอดีไปเจอผู้กองคนหนึ่ง
เขาใจดีเขาก็เลยบอกว่างั้นเอามานี่ก็ได้อืม
เขาก็เลยสอบให้อะไรอย่างเงี้ครับแล้วเขาก็เกลี้ยกล่อมน้องให้น้องอารมณ์ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ได้คุยกับเด็กแล้วใช่ครับพอพอผู้กองคนนี้เห็นน้องว่าน้องไม่ไหว
เขาก็พักให้ ก็สรุปแล้วกว่าจะได้กว่าพนักงานสอบสวนจะได้คุยกับน้อง
ที่ถือว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ย
วันที่เท่าไหร่นะฮะ ยี่สิบสามมกราคม ยี่สิบสามครับ ครับ
ไปยี่สิบสี่ ใช่ครับ ยี่สิบสี่มกราคม จนกระทั่งมาถึงวันนี้นี่แหละ
ครับ ซึ่งก็ยังอยู่ในช่วงของพนักงานสอบสวนอยู่ ใช่ครับ
เงินในบัญชีอายัดไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วครับ ยังไม่ได้อายัดเลย
ยังไม่ได้อายัด เลยค่ะใช่ คุณทนายพูดถูกค่ะ ยังไม่ได้อายัดด้วยซ้ำอย่าใช้ว่าอายัด ไม่ทัน แล้วยังไงทีนี้จะ
คือโอกาสโอกาสเท่าไหร่อะ มีโอกาสได้เงินคืนไหมเนี่ยคือผมไม่รู้
คือผมไม่รู้ว่ามาตรฐานในการทำงานของที่นครราชศรีมา
กับจังหวัดอื่นมันต่างกันยังไงอันนี้ต้องฝากสำนักงานเจร
ตำรวจแห่งชาติดูด้วยว่าที่อื่นเข้าไปสามสิบนาทีเขาได้ใบอายัดแล้ว
อันนี้มันจะเดือนหนึ่งแล้วเขายังไม่ได้ใบอายัดเลยส่วนจะอายัดทันไม่ทัน
ไม่ใช่หน้าที่ของร้อยเวรจะต้องมาเชียร์ผู้เสียหาย อืม ใช่ค่ะ
ผมได้ไปอายัดอย่างน้อยเด็กก็นอนหลับไม่ได้ทำอะไรบ้างแล้ว
ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยส่วนการตามตัวจะตามตัวเจอหรือไม่
เจอเราก็หวังกับตำรวจไซเบอร์แต่เราอายัดบัญชีก่อนแล้ว อืม
คือเท่ากับว่าหนึ่งเรื่องของเงินในบัญชีเนี่ยตอนนี้ ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เพราะว่า โอนออกไปจากบัญชีสามบัญชีนั้นโอนออกไปหมดแล้วด้วย

เท่าที่ไปขอความร่วมมือจากธนาคารทหารไทย เพราะหลังจาก
ที่ไปเจอพนักงานสอบสวนท่านสุดท้ายใช่ไหมแล้วก็ได้ใบไปแล้วก็ไปที่ธนาคาร วันที่สิบแปดเนี่ยก็คือผมไป
พอโทรผิดหวังกับตำรวจไซเบอร์เนี่ยพอผิดหวังจากคนนี้ปุ๊บผมไปเจอผู้หมวดคนนึง

ผมก็บอกว่าพี่ครับทำยังไงผมถึงจะได้ใบเนี่ยไปแบงค์

ผมก็ยืนรออย่างนั้นจนกว่าเขาจะทำให้
มกราคมใช่ครับเขาก็เลย เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดมกราคมอะ ตื้อค่ะยืนตื้อ ใช่
สุดท้ายก็ได้ใบไปแบงค์แล้วก็แบงค์เขาก็ให้บัญชงบัญชีมา แต่มันเหลือแค่ไม่กี่ร้อยละไอ้บัญชีนั้น ให้มาครับ
เขาบอกเขาไม่สามารถตรวจสอบให้ได้บัญชีปลายทาง เขาให้ดูได้แต่เฉพาะชื่อ ที่อยู่ของเจ้าของบัญชีแค่นั้น ชื่อที่อยู่
จำนวนเงินเขาไม่สามารถให้เรารู้เขาไม่สามารถรู้ได้ว่าบัญชีนี้มันเปิดที่กรุงเทพเขาว่าอย่างนั้น
ก็เลยยังไม่รู้ว่าบัญชีนั้นมีเงินเหลือเท่าไหร่บัญชีม้าจริงไหมหรือบัญชีคนที่คุยกับน้องเลยหรืออะไรยังไง
คดีมันก็เลยค้างอยู่ตรงเนี้ย อย่างนี้ต้องไปยังไงต่อ จ้ะ มันก็ดูได้แหละยายมันดูได้ก็อาจจะต้องขอให้ทางพี่ๆตำรวจก็ช่วยอนุเคราะห์สืบสวนให้หน่อย
ว่ามันเหลือเท่าไหร่จะได้รู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ เท่านั้นเอง มันไม่ได้ยาก ครับ แล้ว ประชาชนจะ ต้องเป็น คนรู้ไหม อะธนาคารก็ไม่ได้แนะนำ เออ เอออย่างคดีเนี้ยไอ้ครอบครัวเนี้ยเจอคดีเนี้ยปัญหาตรงนี้เนี่ยเขาต้องไปยังไงต่อเนี่ย เขาต้อง ไปยังไงต่อ มัน เป็นหน้า
มันเป็นหน้าที่ของร้อยเวรในพื้นที่ที่รับคดีนี้จะต้องเช็คให้หน่อยคือมันไม่ได้เช็คยากมันไม่ได้เช็คยากว่ายอดเบื้องต้นเหลือเท่าไหร่
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยขอเอกสารธุรกรรมทางการเงินกับทางธนาคารมา แล้วก็ค่อยไปไล่ดำเนินคดีกับบัญชีม้า
บัญชีม้ามีกี่บัญชีออกหมายเรียกไปไม่มาออกหมายจับไปถึงเวลาบัญชีม้ามารายงานตัวที่โคราช
ไม่เอาเงินมาคืนก็ดำเนินคดีไปร่วมกันฉ้อโกงฟอกเงิน ว่ากันไปเลยพรบคอมพิวเตอร์
แต่อย่างนี้จะถือว่าสมมุติถ้าเป็นเคสนี้ถ้าไม่ใช่น้องคนนี้หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย
ถือว่าเราโอนให้กับเขาเองไหม อันนี้ถือว่าเราโอนไม่ใช่ว่ามันมันจะมันมันจะไม่เหมือนกรณีว่า
เอาลิงก์มาบังคับเราโอนที่มาทำการทำธุรกรรมแฮ็กมือถือเราโอนให้
แต่เป็นเคสว่าเราถูกหลอกเองซึ่งในเคสที่เราถูกหลอกแล้วโอนมาเองแบบนี้เนี่ย
ธนาคารอาจจะไม่รับผิดชอบนะอันนี้ต้องแยกนะค่ะเพราะว่าเราเป็นคนถอนเงินเอง
หลักเลยถ้าเราถอนเงินเองธนาคารไม่รับผิดชอบแต่ถ้ามันมีมิจฉาชีพมาถอน
ธนาคารยังต้องรับผิดชอบอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่า
น้องเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกลวงจริงๆ ใช่ครับแล้วต้องไปตามจับมิจฉาชีพ
ซึ่งมันจะตามจับได้หรือเปล่าอะ เราผมเชื่อว่าจับได้เพียงแต่ว่าพอมันมีหมายจับแล้ว
คู่กรณีอาจจะอยู่ต่างประเทศเป็นต้น ตามศูนย์บัญชาการของไอ้พวกแก๊งต่างๆที่มัน
มันใช้เป็นแก๊งศูนย์บัญชาการในการหลอกลวง ใช่ครับอย่างตอนเนี้ยนะครับ
ปัญหาที่เราเกิดขึ้นก็คือธนาคารของไทยเนี่ยเหมือนกับจะเอื้อให้กับคอร์เซ็นเตอร์
ทำงานง่ายเกินไปมันไม่มีระบบป้องกันเจ้าของบัญชีเลย
อย่างคุณยายคุยกับผมในช่วงพักเบรกก็ยังบอกจะถอนเงินธนาคารไปฝังตุ่มแล้วไปฝังหายแล้ว
ดูจะปลอดภัยกว่าฝากธนาคารเหลือเกิน อายัดยากอะไรพวกนี้เหลือเกิน
ในไอ้ก้อนที่เราที่เสียไปสามแสนมันอายัดไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม ก็เงินเราเวลาเราไปถอน
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีกเซ็นไม่ถูกก็ไม่จ่าย
แล้วเวลาพวกมิจฉาชีพมาหลอกเราขอความร่วมมือดูไม่ได้
ยายอยากรู้ว่าทำไมมันถึงดูไม่ได้
ยังไงก็ต้องให้กำลังใจน้องเขานะให้กำลังใจหลานนะคุณยาย
ไม่ให้หลานยายเสียกำลังใจเลย
เรื่องราวที่เกิดขึ้น น้องเองก็อยากฝากคุณแม่คุณยายแล้วก็คุณน้าให้มาเป็นอุทาหรณ์
จะได้เตือนภัยกันด้วยจะได้ไล่จับมิจฉาชีพด้วย
คุณแม่สุดท้ายมีอะไรอยากฝากบอกสังคมเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จะบอกเจ้าหน้าที่หรือจะบอกไปยังไอ้แก๊งมิจฉาชีพอะไรก็แล้วแต่
ตั้งแต่แรกที่เกิดเหตุนะคะจริงแล้วครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แต่สุดท้ายแล้วทุกครั้งเราทำตามระบบเราคิดว่าตำรวจคือที่พึ่งของประชาชน
เราก็ไปแจ้งความ ถ้าคุณออกใบแจ้งความตั้งแต่ตอนนั้นเรื่องมันจะเร็วกว่านี้ไหม
เพื่อให้เราไปติดต่อธนาคารในเช้าวันรุ่งขึ้น
สองพอติดต่อตำรวจไปแล้วเนี่ย ธนาคารควรให้ความร่วมมือที่ดีกว่านี้ไหม
เพราะอะไรเพราะการที่จะฟีดเงินเฉพาะก้อนที่เราโอนไปอะ
ธนาคารก็ธนาคารเดียวกันด้วย ทั้งของตัวเหยื่อและของตัวมิจฉาชีพ
แต่ทำไมทำอะไรให้ไม่ได้อ่ามันจะต้องรอถึงเมื่อไหร่อะคะ
จะต้องให้เด็กตายเหรอให้เสียชีวิตเหรอ
ในขณะที่ครอบครัวพยายามทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตรอด
แต่หน่วยงานทุกหน่วยงานช่วยเหลืออะไรประชาชน
ไม่ช่วยเหลือเลยต้องให้มาร้องสื่อต้องให้ติดต่อทนาย
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่มองว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์ของทุกคนว่า
ทุกครอบครัวนะคะที่เจอเรื่องแบบนี้อย่าอยู่เฉยค่ะ
จะสูญเสียแม้แต่ห้าร้อยแต่พวกเขาคือคนไม่ดีครับ
ขอให้มีความคืบหน้าเร็วนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลย
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทนายรณรงค์ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลทางคดีในวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี